เส้นเหนียวนุ่มนะ ใช่ แล้วก็ผัดไทยโบราณเนี่ย รสชาติก็จะไม่จัดไปทางใดทางหนึ่ง
ใช่ ถูกไหมจะไม่แบบเปรี้ยวหรือหวานเกินไป สิ่งที่เปรี้ยวมันก็มาจากน้ำมะขามเปียกนี่แหละพอดีพอดี ใช่
มันก็จะรสชาตินัวนัวมนมนไปหมดเลย ของแม่ก็ไม่ได้ใช้ชูรส
ไม่มีชูรสด้วยคือรสชาติเป็นรสชาติจากธรรมชาติและส่วนผสมที่เราใส่ลงไปจริงจริง
ก็เป็นจานนี้จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ครับ ถ้าใส่กุ้งสดล่ะ สี่สิบบาทค่ะ หกสิบค่ะ
หกสิบบาทนะครับผม ส่วนใหญ่ลูกค้าเราเป็นใครอะ ค่ะ ลูกค้าก็จะแบบ
อยากมาทานผัดไทยอันดับยี่สิบเก้า
อ่าตรงข้ามเลยนะร้านเปิดไปกี่โมงจ๊ะ อ่าสิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม โอ้ดึกเลยเนาะ
วันเสาร์นะอาทิตย์ก็มาทานได้นะครับ
วันอาทิตย์เปิดบ่ายสองโมงถึงสี่ทุ่ม สองถึงสี่ทุ่มนะ
แต่วันอื่นวันธรรมดาเนี่ยสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม

จบไปหนึ่งอิ่มกับผัดไทยอร่อยของแม่อำ
ส่วนเมนูเส้นจานต่อไปเป็นสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ
แต่จะมีที่มาที่ไปยังไงนั้นให้เฮียน็อตพาไปลุยดีกว่าค่ะ
ร้านขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
จุดเด่นของเขาอยู่ที่ชาโคแล้วก็ชาเขียว
เห็นผมพูดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้ผมจะชวนมาทานขนมหวานนะครับ
เป็นร้านที่มีของขาวขายด้วยนะครับ

นั่นก็คือการนำเอาชาเขียวของเขาเนี่ยนะครับมาผสมกับอาหารในเมนูสปาเกตตี้นะครับ
แหมแค่พูดแค่นี้น้ำลายก็ไหลแล้วก็อยากจะรู้ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
พัฒนาสูตรตามแบบฉบับเกียวโตมาให้นักชิมทุกรุ่นได้ลิ้มลอง
และทุกเมนูนอกจากจะเน้นเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพแล้ว
ก็ยังเน้นเรื่องความสะดวกอร่อยและรวดเร็วอีกด้วยค่ะ
เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในปัจจุบัน
รับรองว่าเห็นแล้วต้องร้องว้าวแน่นอน
สวัสดีครับ คุณ เดช นะครับ ผมนี่คุณเดชนะครับสวัสดี ครับ ผมครับผม

ช่ำชองในธุรกิจอาหารมาหลากหลายปี

ปีครับ ปีนี้ความจริงเป็นครบรอบ สิบ ปีของเราพอดีครับ

เข้าปีที่สิบเอ็ดนะครับจริงในกรุ๊ปของเราเนี่ยมันมีร้านอาหารอะไรบ้าง
คือในเครือเราทั้งหมดโดยรวมก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบห้า สาขานะครับครับผม
ซึ่งก็จะเน้นเรื่องของอาหารญี่ปุ่นซะเยอะ

เพราะเราจะไปที่ห้างที่ไหนเนี่ยก็จะเห็นเต็มไปหมดเลย

ซึ่งหลักๆเนี่ยวัตถุดิบขึ้นชื่อก็จะมีชาเขียวเกียวโต

คือเป็นเจ้าแรกครับที่เราเอาถ่านไม้ไผ่เนี่ยมาผสมกันในไอติมครับ
ซึ่งดูจากภายนอกเรานึกว่าเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นมา
จริงแล้วเป็นการศึกษาจากคนไทยแหละ

ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นี้แล้วตอนนี้ขยายลายขึ้นไปอีก
ที่เห็นอยู่นะครับก็คือจะเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่เรียกว่า

ซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีขนมของเกียวโรเอ็นอยู่แล้ว

ผู้บริโภคสมัยนี้คือต้องการอะไรสะดวก

เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีต้องมีเมนูแนะนำเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยครับวันนี้จะแนะนำเมนูอะไรดีครับ เอ่อก็คือหลักๆในร้านเราครับจะมีทั้งหมดสามหมวดนะครับผมหมวดแรกเนี่ยคือจะเป็นข้าวต้มโอชา
เกะนะครับแล้วก็จะมีพาสต้า นะครับผมแล้วก็ พาสต้า
หมวดที่สามก็คือจะเป็นโซเมน เอาละครับถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปข้างในเลยนะ ไปดูเมนูว่าแล้วก็วิธีการทำ อะไรบ้างไปเลยครับผม ครับผม เชิญเลยครับ
เพราะคุณเดชจะลงมือปรุงสปาเกตตี้ชาเขียว